โอ้โหดวนปืนกันสนั่นเมืองเลยฮะ
คือมีเรื่องมีราวจากสถานบันเทิงกันมาอยู่แล้ว

แต่ปรากฏว่าก็แยกย้ายกันในสถานบันเทิง
แล้วก็มาเจอมาเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้

ยิงกันสิครับเพราะทั้งสองฝ่ายมีปืนด้วยกันทั้งคู่
สุดท้ายแน่นอนแล้วฮะมีคนเจ็บแล้วครับ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกวินาทีที่วัยรุ่นสองกลุ่ม
ใช้อาวุธปืนยิงกันหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวริมถนน
ที่มีลูกค้าคนอื่นเขาก็นั่งกินกันอยู่ด้วยนะฮะ
ลูกค้าอื่นต้องวิ่งหนีตายกันโอละหมานนะครับ
สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเกือบตีสี่นะครับ
ของวันที่สองธันวาคมนะครับบริเวณร้านขายก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง
ริมถนนผลโยธินตรงข้ามโรงเรียนพดุงปัญญาตากอำเภอเมืองตาก
เหตุการณ์นี้ทำให้นายกริจชนะจำปาอายุ ยี่สิบ ปี

ส่วนนายอานนท์พรมเอี่ยมอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ก็ถูกยิงที่หน้าท้องและขาขวาอาการสาหัสนะครับ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตรงนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ต่อมานายวันพิชิตเอี่ยมตากอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
และนายธวัชชัยพัดแช่มอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองตาก
หลังตำรวจสอบปากคำทั้งสองคน
ก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพครับ
ที่มาที่ไปของการก่อเหตุยิงกันนั้นนะฮะทั้งสองคนให้การบอกว่า
คือทั้งสองกลุ่มมีเรื่องคำเมนต์กันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองตากนะครับทะเลาะวิวาดกัน
ในสถานบันเทิงแห่งนั้นนะแค่ทะเลาะกันเถียงกัน
แต่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นไม่มีการลงไม้ลงมือไม่มีการยิงกัน
จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
แต่กลุ่มของนายวันพิชิตได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ที่ร้านริมถนนผนโยธินคือร้านที่เกิดเหตุ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะหลังออกจากสถานบันเทิง
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหานายธวัชชัย
นอนพักอยู่ที่บ้านพักเหมือนไปฟ้อง
ไปฟ้องบอกว่ามีเรื่องมีราวกับอีกกลุ่มหนึ่งอยู่

จากนั้นแหละครับก็มีการขี่รถจักรยานยนต์
พร้อมกับเอาอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดมาด้วย
เพื่อหวังจะมาเคลียร์ปัญหาอันนี้ไม่ได้หวังมาเคลียร์แล้วล่ะคุณ

แล้วก็มาพบว่าของกลุ่มของนายวันพิชิตเนี่ย
กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พอดิบพอดีเลยคุณ
เจอกันแบบนี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
ก็จะเข้ามาเจรจาปัญหาทะเลาะกันในสถานบันเทิง
เจรจาไปเจรจามาคุณว่าสำเร็จไหม

โดยนายวันพิชิตได้ชักอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดขึ้นมาขู่ก่อน
จากนั้นแค่ขู่นะก็มีการโต้เถียงท้าทายกัน
ฝ่ายของนายธวัชชัยก็ควักปืนลูกโม่จุดสามแปดออกจากเอวเหมือนกัน

ตอนนั้นตะโกนบอกคิดว่ามีปืนฝ่ายเดียวหรือไง
กูก็มีปืนฮะเลยยิงใส่กันนะฮะ
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับคุณ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
คือเคลียร์กันมันไม่จบหรอกถ้ามีอาวุธปืนมาด้วยนะฮะ

สองฝ่ายนะให้การรับสาภาพเป็นประโยชน์ต่อคดี
ทั้งสองคนต่างยืนยันว่าคือไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แต่ที่เกิดขึ้นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
และอีกคนที่เพื่อนไปตามมาไปฟ้องมาแล้วตามมาเนี่ย

ก็เลยอยากจะมาช่วยเจรจาก่ายเกลี่ยมาช่วยเพื่อน
แต่มันก็บันดาลโทษะตามภาษาวัยรุ่นเขาบอกแบบนี้นะฮะ
วันนี้พนักงานสอบสวนจะทำการสอบสวนผู้ต้องหาก่อน
จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตากในสี่ข้อหา

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต

แล้วก็สี่พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะนะครับ

บอกว่าให้ใช้สติแล้วก็ยับยั้งยั้งคิดให้มากขึ้น
เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะถ้าคุณอารมณ์ร้อนและมีอาวุธอยู่ในมือนะฮะ
สองคนนี้ที่มีปืนนะคุณยิงใส่กันแต่ไม่โดนกันเอง